อื้อหือ ล้วงกุญแจมอไซค์

เย็นมากเลย อื้อหือเหรียญก็เอา ไม่ถ้ามีคนเห็นปุ๊บมันจะมันจะ
พูดเนี่ยพอไม่มีคนเห็นก็เงียบเลย ไม่มีคนเห็นก็จะบอกว่าของใคร

จึงมองเห็น
นี่ตอนเนี้ยตอนเนี้ย นี่ชัดเลย ชัดครับ ชัดไหม